ที่จังหวัดพังงาจะพาคุณผู้ชมไปกินแกงส้มปลากระพงใส่ลูกเนา
นี่บอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดาเขามีการจัดงงจัดงานกันด้วยนะ
พากันไปที่บ้านคลองบ่อแสนหมู่สามตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาค่ะ
จัดงานประจำปีก็คืองานลาดต้นเหนาเขาโต๊ะดำประจำปี สองพัน
จนหนาวบอกเลยว่างานนี้เขาจัดโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตนะ
จุดประสงค์การจัดงานบอกเลยว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นภายในชุมชน
แน่นอนค่ะจะเที่ยวให้สนุกก็ต้องมีของกินอร่อย
ไฮไลท์สำคัญก็คือการทำเมนูอร่อยอย่างแกงส้มปลากระพงใส่ลูกเหนา
ทำในหม้อกระทะยักษ์แบบนี้เลย
เรียกว่าใครไปร่วมงานได้ทานกันฟรีเลยค่ะ
แล้ววิธีการปรุงแกงส้มครั้งนี้ไม่ธรรมดานะ
เริ่มจากการปรุงแกงส้มที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน
คือใช้เนื้อปลากระพงมากถึงสี่สิบกิโลกรัม

นี่ไม่พอไม่พอยังมีการใส่ลูกเหนาเข้าไปด้วย

ลูกหนาวเนี่ยเป็นผลไม้เฉพาะถิ่นของทางภาคใต้
ใส่ลงไปอีกห้ากิโลกรัม
นัวมากขึ้นอร่อยกรุบกรับเปรี้ยวหวานกำลังดี
เรียกได้ว่าใครได้กินจะต้องพูดออกมาพร้อมกันว่า

ไม่กล้าพูดแล้วกลัวไม่เหมือน
นัดกันทีไรไม่เคยถูกเลย
จะบอกอย่างนี้ว่าแกงส้มของทางภาคใต้มันมีเอกลักษณ์จริงเนาะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็เลยอยากจะนำเสนอว่า
แกงส้มปลากระพงใส่ลูกหนาวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดประจำพื้นที่เลยค่ะ
ใครอยากจะไปทานนะเขายังจัดงานอยู่เนอะ
ชื่องานหลาดต้นหนาวเขาโต๊ะดำปีห้าหกค่ะ
จัดทุกเสาร์อาทิตย์นะในพื้นที่ตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา

โอ้โหในพื้นที่ในชุมชนอันนี้โต๊ะ

แล้วการจะได้ลูกเหนามาใช่
มันต้องแกะมีวิธีการทำไม่ง่ายเลย
เอาล่ะไปไปทานของขาวกันไปหลายเมนูไป